ตำรวจท่องเที่ยวได้สนที่กำลังหลายหน่วยงาน
เข้าจับกลุ่มบริษัทนำเที่ยวทัวร์ศูนย์เหรียญ
ที่นำชาวจีนมาสวมบัตรประชาชนคนไทยที่เสียชีวิต
เพื่อแย่งงานไกด์ไทยโดยที่จะไม่ถูกจับกลุ่มตัว
ซึ่งก็เป็นของนางทวันแจ่มโชคชัย

ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติอีก สี่ คน
หลังพบว่าทั้งหมดร่วมกันเปิดบริษัทท่องเที่ยว

ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับการดำเนินธุรกิจแบบทัวร์ศูนย์เหรียญ

โดยพฤติกรรมของกลุ่มผู้ต้องหาก็จะร่วมกัน
ทำธุรกิจทัวร์ศูนย์เหรียญครบวงจรนะครับ

มาเที่ยวประเทศไทยเดือนละไม่ต่ำกว่า สองพัน คน
คิดราคาเดินทางและที่พักต่ำกว่าทุน

ก็จะมีการบีบบังคับให้นักท่องเที่ยว

และสินค้าที่ระลึกในราคาแพงเกินจริง
เพื่อนำส่วนต่างมาชดเชยจากส่วนลด
ที่ทำราคาเชิญชวนนักท่องเที่ยว

บริษัทฝูอันได้ว่าจ้างไกด์นำเที่ยวหมุนเวียน

และจากแนวทางการสืบสวนของตำรวจก็พบว่า

ที่เป็นชาวจีนสวมสิทธิ์บัตรประชาชนคนไทย
เพื่อแย่งงานจากไกด์คนไทยได้โดยไม่ถูกจับกลุ่ม
และก็เตรียมประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ทลายเครือข่ายสวมบัตรประจำตัวประชาชน
ในจังหวัดสุโขทัยเร็วๆนี้ครับ